คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอส่งท้ายเบรกนี้ด้วยดราม่าก้อนโตก็แล้วกันนะคะ

โอ้โหดราม่ากันเยอะมาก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
เหมือนจะนอยตอนแรกแต่ว่าก็รู้สึกว่าให้มันผ่านไปเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เข้าใจว่าจุดประสงค์เราคืออะไรอะไรเงี้ยจริงๆเราก็แค่อยากเต้นเพราะว่าเอ้ยน้องกำลังแบบว่าโอ้ยกำลังฮอตอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกที่เขียนไปเหมือนแบบว่าตอนนั้นน่าจะเป็นมนุษย์เมน เออ อี คิว แบบว่า อี คิว ขึ้นเลยเราก็ไม่ได้คิดว่าเออจะมีการเอา
ก็ดูคล้ายกันแต่ว่าหลายคนก็อาจจะตีความไปคนละแบบ
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นด้วยนะ
เพราะว่าเห็นบางคอมเมนต์เนี่ยรุนแรงเหลือเกิน
เกินไปบางคอมเมนต์เกินไป ใช่ค่ะ